ทีนี้มาดูเรื่องราวของจะบอกว่าบิ๊กโจ๊ก

คือหลายคนตอนนี้ก็จับตารอดู
เรื่องคำสั่งที่โยกย้ายบิ๊กโจ๊ก
บ่ายวันนี้ก็เลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้แทน

ทีนี้พระเป้าก็ต้องไปหานายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์ค่ะ

เมื่อเช้าค่ะก่อนประชุมคอรมอก็ไปถามพลเอกประยุทธ์
ทั้งเรื่องของอาการป่วยของพลเอกประวิทธิ
รวมถึงเรื่องของคำสั่งโยกย้ายบิ๊กโจ๊กด้วย

คือก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกคะได้รับรายงานเรื่องการโยกย้ายหรือยัง

กรณีคำสั่งย้ายพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
แล้วก็ให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่เดิม

นายกปฏิเสธที่จะตอบคำถามคือไม่ตอบอะค่ะ
ก็คือกรณีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณลาประชุมวันนี้

ผู้สื่อข่าวก็ถามนี่แหละอาการป่วยเป็นยังไง

เดี๋ยวขอไม่ตอบเหมือนกันเดี๋ยวขอดูจังหวะช่วงนี้หน่อยละกันค่ะ
พยักนิดเดียวเองแล้วเดินผ่านไปเลย
ใช่ค่ะ ส่วนทางด้านพลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าวันนี้พลเอกประวิทย์แจ้งลาป่วย
เพราะว่าพลเอกประวิทย์มีอาการท้องเสียปวดท้องจากการกินอาหาร

ไม่ได้ต้องการจะเลี่ยงนักข่าวว่าไม่อยากตอบคำถามสื่อมวลชน
เพราะว่ามันเป็นข่าวเป็นคราวมาไงช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
กรณีคำสั่งโยกย้ายพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
แล้วก็ยืนยันด้วยเลื่อนจากการประชุมบ่ายโมงวันนี้
ไปเป็นบ่ายวันพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้เนี่ย
พลเอกประวิทย์ก็จะเดินทางไปประชุม
คณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างแน่นอน
เดี๋ยวสื่อก็แน่นอนค่ะไปติดตามรอทำข่าวนะคะ
เพราะว่าต้องการรู้คำตอบถึงเรื่องสาเหตุของการโยกย้ายนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องที่ทางด้านของทูตสิบสองประเทศ
จะไปร่วมรับฟังเรื่องของการรับทราบข้อกล่าวหาของนายธนทรเนี่ย
ทางด้านของนายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
บอกว่ากระทรวงการต่างประเทศเตรียมทำหนังสือชี้แจง
หลังมีผู้แทนของสถานเอกอัครราชทูตและองค์กรระหว่างประเทศ สิบสอง ประเทศ
ไปร่วมรับฟังการรับทราบข้อกล่าวหาของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่เพราะถือว่าผิดหลักการของการทูตของสหประชาชาติ
คือเขาบอกว่าทั่วโลกไม่ทำกันจึงต้องขอความร่วมมือว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นมา
ใช่คือเรื่องนี้คุณช่อเขาก็บอกนะว่าข่าวมันออกมาว่า
ทางพักอนาคตใหม่ไปเชิญมาเองหรือเปล่าทีนี้คุณช่อเขาบอกว่าเอาจริง
ทางพักอนาคตใหม่ก็มีสายสัมพันธ์อันดีกับทางสถานเอกอัครราชทูตหลาย ๆ ประเทศ
ถ้าสมมุติเกิดว่าทางสารเอกอัครราชทูตเขาไม่ให้ความสนใจเขาจะมาไหม
ต่อให้เราจะเชิญไปยังไงก็ตาม ใช่ครับนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมคะใกล้สงกรานต์แล้ว
มาดูเรื่องมาตรการต่างๆที่จะลดอุบัติเหตุช่วงเจ็ดวันอันตรายของเทศกาลสงกรานต์กันหน่อยละกันค่ะ
โดยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ได้พูดถึงมาตรการต่างนะคะโดยบอกว่านายกมีความเห็นว่า
ตำรวจที่ทำหน้าที่จับกลุ่มต้องทำสำนวนคดีให้รัดกลุ่ม
ให้เห็นว่าผู้ที่จงใจจะฝ่าฝืนกฎหมายต้องถูกดำเนินคดี
โดยเฉพาะ สาม สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เกิดการสูญเสียช่วงสงกรานต์
ก็คือเรื่องของการดื่มสุราสองคือเรื่องของการขับรถเร็ว
แล้วก็สามคือเรื่องของการใช้ยาเสพติดอันนี้นายกก็เน้นย้ำมาด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยอาจจะมีคำถามคาใจเหมือนกันนะว่า
เรื่องการนั่งแคปนั่งท้ายกระบะสรุปจะยังไง
เพราะว่าเราก็เห็นข่าวมาตั้งแต่ปี หกสิบ ถูกไหม ที่ตอนนั้นบังคับใช้อย่างเด็ดขาดครับ
แต่ก็มีเสียงของประชาชนมาแบบว่าโอ้โห เออมันแบบเข้มเข้มงวดเกินไปหรือเปล่า ก็มีการอนุโลม
จนล่าสุดเนี่ยคือพูดถึงปีนี้นะเมื่อวันที่แปดมีนาคม
บอกว่าช่วงสงกรานยังคงอนุโลมให้นั่งท้ายกระบะได้

แล้วก็ต้องไม่ให้เกิดอันตราย ถูกต้อง